เราเล่าไปเมื่อวานนะคะว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งของคืนวันพุธที่ผ่านมา
กลุ่มวัยรุ่นยี่สิบสามสิบคนเลยนะคะยกพวกไปตีกันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วบุกเข้าไปถึงในโรงพยาบาลเลยนะคะ
โรงพยาบาลห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมาล่าสุดกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
มอบตัวกับตำรวจแล้วก็บอกว่าก่อนที่จะไปรุมทำร้ายกันในโรงพยาบาล
อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะก่อนหน้านี้เขามีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
แล้วก็มีคนเจ็บเจ้าหน้าที่ก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งก็มาโรงพยาบาลเหมือนกันเอ้ามาเจอกันอีกทีที่โรงพยาบาล
ก็เลยอ้างว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่พอมาเจอหน้ากันอีกครั้ง
ก็เลยใส่กันอีกรอบแบบเนี้ยแล้วมันคือ
ไม่ใช่แค่ด้านหน้าคุณเข้ามาถึงในโรงพยาบาลยี่สิบสามสิบคนแบบเนี้ย ครับ
เนี่ยค่ะ วัยรุ่นแก๊งนี้นะคะเขาไปตะลุมบอลกันอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาไปทะเลาะกันก่อนมีเรื่องกันมาก่อน
ซึ่งนายยุทธศักดิ์บุญธรรมอายุยี่สิบสามปีเนี่ยถูกต่อย
แล้วก็บาดเจ็บไปทะเลาะกันเนี่ยก็คือในงาน
ฉลองชัยชนะของเท้าสุระนารีงานย่าโมนะคะที่หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยแถลง
งานนี้จัดขึ้นสามถึงสิบเมษาคือมีคนเจ็บใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวไปที่โรงพยาบาลห้วยแถลงเอาคนเจ็บไป
โรงพยาบาลห่างจากจุดที่จัดงานประมาณสักกิโลหนึ่ง ครับ
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ตามกันไป ไปตะลุมบอลกันอีกรอบ
หน้าห้องฉุกเฉินหน้าห้องคลินิกไตเข้าไปข้างใน
เวรเจ้าหน้าที่ต่างวิ่งหลบหนีกันแบบโอ้โห ไม่เป็นอันทำงานเนี่ยค่ะ
อืมรอปภของโรงพยาบาลมาช่วยระงับเหตุนะคะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ถึงจะแยกย้ายกันนะคะ อย่างที่บอกล่าสุดมีวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาก็ไปมอบตัวกันบ้างแล้วนะคะนายสันติอินทราอายุยี่สิบเก้าปี
นายพิทักษ์ศรีสำริดอายุยี่สิบห้าปีนายทุ่งทองราสาอายุยี่สิบเก้าปี
นายสอนนรงสุตตาซ้ายอายุยี่สิบสามปีซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊ง เข้ามอบตัวค่ะ
สี่คน เข้ามอบตัวแค่นี้ก่อน แต่ในคลิปเนี่ยไม่ใช่สี่แน่แน่
ยี่สิบสามสิบคนค่ะ แล้วดูจากอายุแล้วนี่ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ
วัยรุ่นตอนปลายค่ะยี่สิบเก้ากันแล้วเนี่ย มันควรจะมีสติยังคิดได้แล้วนะ
อายุขนาดนี้เนี่ย นายสันติคนที่เนี่ยค่ะทวมที่อยู่ในวงกลมสีแดงนะคะ
คนที่ถอดเสื้อเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้อ่า
คืนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองไปเที่ยวงานย่าโมกับเพื่อนอืม
กำลังดูดนตรีกันเต้นกันอยู่หน้าเวทีแล้วไปคำเหม็นกับนายยุทธศักดิ์บุญธรรมอายุยี่สิบสามปี
นายยุทธศักดิ์เนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่บ้านทัพสวาย เขาอ้างว่านายยุทธศักดิ์ไปต่อยเขาก่อน
อืมก็เลยชุนละมุนชกต่อยกันในงานนะคะจนบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลห้วยแถลงพอมาถึงต่างฝ่ายต่างก็มาโรงพยาบาลเดียวกันนะคะ
มาเจอกันอีกก็เลยทะเลาะกันรุมทำร้ายกันต่อที่โรงพยาบาลตามที่เห็นในคลิป
แต่นายสันติเขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะบุกรุกเข้าไปในโรงพยาบาลนะ ตัวเองก็แค่อยากจะให้หมอรักษาอาการบาดเจ็บ
แต่พอเข้าไปปุ๊บอ้าวเจอวัยรุ่นคู่อริก็มารักษาตัวที่นี่เหมือนกัน
ก็เลยควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับเลยใส่กันต่อเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็เอากระเช้าดอกไม้ไปกราบขอโทษเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยนะหลังก่อเหตุเนี่ย
พยาบาลวิชาชีพหัวหน้าตึกผู้ป่วยในซึ่งเป็นตัวแทนทางโรงพยาบาลห้วยแถลง
ปุญวีแก้วสุวรรณก็บอกว่าอยากจะให้ทุกคนรู้จักผิดชอบชั่วดีให้มากกว่านี้
ตอนเกิดเหตุแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอยู่
มีผู้ป่วยก็พักรักษาตัวอยู่อีกจำนวนมากค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจริงๆที่จะไปตีกันในโรงพยาบาลอะ คือมา ขอขมาค่ะแล้วก็ขอแล้วก็มาบอกว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้
เกิดขึ้นอีกเพราะว่าที่นี่คือบ้านของเขาเพราะว่าโรงพยาบาลก็ตั้งอยู่หมู่บ้านเดียวกับเขาค่ะมีคนบาดเจ็บมาห้าคนแต่ว่าบาดเจ็บหนักสองคนมาที่โรงพยาบาลคนหนึ่งมีเลือดกำเดาออกอีกคนหนึ่งหน้าบวมมา
เรากำลังจะเอาเข้าห้องฉุกเฉินคนที่มีเลือดกำเดา
แล้วก็คนที่อีกหนึ่งอีกสามคนนั้นพาเพื่อนมาโดยฮุกนำส่งนะคะ
ก็กำลังจะเข้าถึงก็ประมาณไม่ถึงห้านาทีก็มีรถประมาณสามสิบคัน
รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถปิกอัพอีกสามคันเข้ามาในเขตโรงพยาบาล
แล้วก็สักครู่หนึ่งก็มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณห้าสิบคนกรูกันขึ้นมา ข้างบน
แล้วก็มารุมทำร้ายสอง สองคนนั้นนะคะที่กำลังจะเข้านอนลงนอนบนรถเปลนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลย ตกใจก็วิ่งเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ล็อกประตู
แล้วก็ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ข้างใน
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และบุกรุกสถานที่ราชการในยามวิการ
เหตุการณ์นี้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นโรงพยาบาลเป็นสถานที่ราชการนะคะ
มีผู้ป่วยมีญาติผู้ป่วยมีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่
ถือเป็นเหตุอุกชะกันสร้างความตื่นตระหนกต่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ
แต่ว่าไม่ใช่แค่หัวหน้าแก๊งสี่คนมอบตัวแล้วจบคนอื่นที่อยู่ในคลิปต้องตามตัวมาให้หมด
ใช่ฮะจะให้ดีต้องเรียกค่าเสียหายด้วยนะแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรเสียหายมากเนี่ย
แต่ต้องเรียกค่าเสียหายให้เป็นที่หลาบจำหวาดกลัวไว้ก่อน จะได้เข็ดหลาบ